เบาๆเขาแบบให้หนูเป็นเมียแบบ
อะไรนะ ลับๆเมียแบบลับๆ
ไม่ ไม่เปิดเผย ใช่ไม่ให้ใครรู้ อุ้ยอ๋อเป็นแบบแฟนเก็บ สภาพเรา หน้าเก็บไม่ได้ใครเห็นหรอก อ่า

เดี๋ยวนี้เอชยาหันมาไถ่ชีวิตคอกระบือแล้วเหรอ

หนูเอางี้ดีกว่า ตกลงมาซื้ออะไรเนี่ย คะ

พี่เขาบอกว่าหนูผอมลงก็เลยแบบมาหาอะไรให้มันอ้วนเหมือนเดิม
โอ้ยเป๊ะไม่

มึง เข้าร้าน ปะยางเติมลมเลยไป มีอะไรที่ แบบ

โอ้ยนี่พออยู่พี่เอนี่พี่เอซื้อสร้อยให้

หุ่นนี่นะ เข้าส้วมทีชักโครกบนเลยนะ เฮ้ย
หมอปลา
คืออะไรมีอะไรอะ
มันมีกินมันมีกินตรงนี้ ใช่

มันเป็นกินเหมือน กินกินกินศพ

บูดเนี่ย ตรงนี้ ลื้อลื้อเลยลื้อเลย
หรือ หรือสารเหรอ ลื้อเลย

ตบตังค์ เดี๋ยวคงมา มานี่ตามมาตามมา

หน้าเขา มีกินมีกิน

มีอะไรซ่อนอยู่ เมื่อ

มีเงินซ่อนอยู่ เงินซ่อน

มือ มึงรู้ได้ยังไง กูตีซะเสียหมอเลย แล้วรายการ

เขาดูด้วย หน้าหน้า

ไปเยอะไหม โอ้ยเป็นปึก

เขาใช้หม้อซ่อนนี่แหละ รถชนทีนึง

ไปเรื่องอื่น

สารน่ะ ก็ โอ้
ว่า สั้นยังไม่ค่อย
ก เออ ทำไมสามไม่สุกคืออะไร

อะไรเนี่ยหมอ อ๋อไม่ใช่

หมอปลาดิปั๊บ โอ้โห เฮ้ยโอ้ยโอ้ยดื้อ

นี่แหละ ไม่เห็นมี
หมอปลาไอ้หมอปู อืม

ซุยหน่อยดิฮวงซุยอะ ฮวงจุ้ย

เอ้านี่ อะไรอะ
นี่ กันเปื้อน อะไรอะ

มีมาเพิ่มนะ มีมาเพิ่มนะ

นี่ กัน อะไรอะ
ยุง

มีความ

ไกล เออ ถ้ามัน
ใกล้ตัดให้ไกล เออ ใช่ครับใช่ของ

ด้วย อะไรอะ
เอาทูบมา เอ้าสุดแค่นี้เหรอ

เป็นธูปหอมกลิ่นไม้กฤษณา

ลองลอง ชัวร์เปล่า ทุบหอทุบหอกลับตึก
อันนี้ธูปหอมกลิ่น
เอาเถอะไม่ทันตั้งตัวหาตาย
อันนี้ทูบหอมกลิ่นกันตึม

ธูปหอมกลิ่นกำยาน

อันนี้ได้ อันนี้ถูกอันนี้ถูกกว่า อันนี้ถูกกว่า
อันนี้ถูก อันนี้ ถูกครับ อะไรอะอันนี้ถูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วสรุปทูบแบบไหนเนี่ยราคาถูกที่สุด เออ
แล้วตกลงทูบสามแบบนี้แบบไหนราคา

เจอคำถามทูบสามชนิด
งานนี้คุณเอของเราถ้าจะเข้าทาง
พรุ่งนี้กลับมาชมกันต่อว่าคุณเอจะตอบถูกหรือไม่
แต่ตอนนี้เป็นเวลาของคุณผู้ชมทางบ้านกันแล้ว
กับป่วนท้าด่วน
Yes Yes and ด้วยคือแตน
แอร์เราดู

If you drive นะ careful.

มีฟรี Wi-Fi โอ้ย thank you.

โอ้ครับแคนแคนแคนแคน

ซิงเกิลซิงเกิลใช่ Jingle Bell

อยากได้ โทรศัพท์ อยากได้โทรศัพท์รุ่นนี้มั่งอะ มันสนุกดีว่ะ Tomorrow เหรอทำไมอะ
Tomorrow เหรอ โอ้ yes.

อุ๊ยอะไรอะ นี่เดี๋ยว นะ เออ เจ๊
การงานไม่ทำมายืนแอบฟังอะไรเนี่ย
โอ้ยเก็บไปที่ เจ๊คุยกับเพื่อน
เจ๊คุยอะไรอะผมเห็น เออเอาดีๆ

สิเดี๋ยวนี้เจ๊มีกิ๊กเป็นต่างชาติอะ
เดี๋ยวนี้เจ๊ไม่ธรรมดา เจ๊ can English ได้ด้วย เฮ้ย speak speak โอ้โห เออ very good.

เจ๊ เออพูดผิด

วางสายไปยังอะ เรายังไม่ได้วางสายสิ

ภาษาได้หรือเปล่า เก่งสบายมาก

มันนี่ นี่
คำแรกก็ขอตังค์แล้วเหรอ เฮ้ย

เจ๊พูดอะไรผมเห็นแยกกันทั้งวันเลย เออ

ใช่ไม่ได้เติมเงินเลยวันนี้

เจ๊คุยเรื่องอะไรอะเอาดีๆบอกมาเลย เจ๊

แฟนเจ๊นี่ตลกตลกนะ

ไม่รู้โหยแฟนโทรมาจากอังกฤษ
เดี๋ยวนี้เจ๊เราบริโภคของนอกเว้ย

สายฝอ เจ๊ฝรั่งไม่ดีคนไทยดีกว่าเยอะ

ตัวตัว ใหญ่แล้วนิ่มไงเนี่ ย เรา เรา รู้ได้ยังไง

ใช่เขาเคยจะบ้าเจ๊
จะไม่เคย เขาจะมาแต่งงานกับเจ๊เหรอ?
บ้าไม่ได้มาแต่งงานเขาจะมาเที่ยว

งั้นถูกแล้วเขาจะให้เจ๊เป็นไก่ให้เขา

เอาเหรอ เช้าเช้าเจ๊ขันปะล่ะ ใช่
เอกอีโอกโอกเอ้ย เนี่ย ฉะนั้นเป็นไก่

ไปเที่ยวไหนให้พวก ผมไปด้วยดิ เออเอ

ไม่เอาอะจะไปกันกับฝรั่งสองคน

ก็ฝรั่งเขามาตอนแรกเขาอยากจะไปเที่ยวใต้แต่

ทางเหนือก็ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะไปเชียงใหม่

อะ อืม อ๋อ พอ
จะได้กับคนอังกฤษ ใช่ไม่งั้นเขาร้อนน่ะ
ไอ้นี่ไงเจ๊จังหวัดอะไรนะ

ไม่เอาแม่ห้องสอนนะเจ๊อยากไปแม่ห้องเช่า

โอ้โหเข้าไปแล้วไม่ได้ฝุ่นเจ๊เออ
เฮ้ย มึงจ่ายตังค์หรือยังอะ จ่ายแล้วครับ นี่

ครับ ไปแม่ฮ่องสอน เออ

นี่เองหาค่าตกโต๊ะเลยเหรอฮะตากล้อง
เดี๋ยวนะแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขามีที่เที่ยวอะไรดีๆมั้งอะ

โอ้ยบานเลยชาวต่างชาติจะต้องติดใจแน่เลย โอ๊ย

ตกโต๊ะ ไปไหว้พระก็ได้เจ๊

ใช่จะไปแม่ห้องสอนเนี่ยแต่เจ๊กำลังคิดว่าที่เที่ยวที่ไหนมันถูกที่สุด
เพราะว่าเจ๊ลักษณะว่าฝรั่งคงไม่จ่ายอะเจ๊คงต้องจ่ายให้ฝรั่งอะ
โอ้ย แล้วแม่ฮ่องสอนสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนค่าเข้าราคา

ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดแม่ห้องศรสามแห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
โป่งน้ำร้อนท่าปาย
จุดชมทะเลหมอกสุดประทับใจณม่อนหยุนไหล

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอ
ที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาทวันละหนึ่งรางวัล
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊ก แกงป่วนด้วนราคา

ให้ตายเถอะ โรเบิร์ตสายควันโดนตำรวจรวบ
คนละข่าวเจ๊ คนละข่าวขอโทษ
ตังค์อะสองพันเอามาเร็วๆ
ยืมตังค์สองพันเดี๋ยวเงินเดือนออกผมคืน

เดียวก็ได้ ถ้าว่างั้นค้างผมอีกพันนะ

ว้าย บ้าอะไรเบิร์ด